ทีนี้คุณผู้ชมต้องมาดูกันต่อค่ะ
แรงกระแทกหรือว่าแรงกระเพื่อมจากกรณีที่มีการออกมาแฉ
หน้ากากอนามัยสองร้อยล้านกว่าชิ้น
ต้องบอกเลยนะว่าแฮชแท็กไม่ว่าจะเป็นแมสไม่พอบอกพอ
เป็นจุดเริ่มต้นของการออกมาแฉถึงเรื่องนี้
ทีนี้มันมีความเคลื่อนไหวล่าสุด

มีการประกาศปิดเพจเรียบร้อยแล้วนะคะ
คนที่ใกล้ชิดของแหม่มโพดำ

อันนี้เป็นข้อความที่มีการโพสต์ไว้เมื่อคืนค่ะ
โดยแอดมินควีนของเพจแหม่มโพดำเนี่ยนะคะ

แล้วหลังจากโพสต์ได้แป๊บนึงก็ปิดเพจ
ทีนี้ข้อความแต่ทั้งหมดที่ควีนมีการอธิบายรายละเอียด

เขียนบอกว่าถ้าการที่กูเสี่ยงชีวิต
เปิดเผยความจริงเรื่องหน้ากาก สองสาม วันนี้
ยังมีคนโยงกูไปสีนี้สีไหน
กูแนะนำว่าแยกแยะไม่ได้ก็ให้ไปตายซะนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นนี้เราทุกคนเดือดร้อนกันหมด
สถานพยาบาลไม่มีหน้ากากอนามัย
คือความล้มเหลวทางการจัดการของหน่วยงานรัฐบาล
ไวรัสมันไม่มีสีไม่มีไฟล์
ส้มจะแดงจะเหลืองจะเขียวก็ตายได้หมด
มันต้องมีคนพูดความจริงเพื่อแก้ไขมัน

หวังว่าพี่สื่อที่เคารพจะติดตามปมเรื่องหน้ากากอนามัย

และทำให้สถานการณ์การขาดแคลนในประเทศดีขึ้น
จัดความสำคัญของคนต้องการใช้มากที่สุดดี

ดีใจนะทุกครั้งที่ออกมาเจอแต่คนจิตใจดีมีน้ำใจ

เวลาประสบปัญหาอะไรการมีสติช่วยกันแก้ไข
ไม่เห็นแก่ตัวจะทำให้พวกเรารอด
แล้วทางเพจก็บอกนะคะว่ากำลังจะปิดเพจแล้ว
บอกตามตรงที่บ้านไม่สบายใจ
เอาอย่างมากที่มาเล่นเรื่องนี้แต่มันอดใจไม่ไหว
ทีมงานเขาก็อาสาเปิดหน้ากันหมดพูดตลอดควีนลุยเลย
เราไม่กลัวพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่มันก็ไม่ไหวนะที่จะเอาชีวิตคนที่เปิดหน้าสู้
เสี่ยงอะไรไม่รู้ในวันที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้
ที่สำคัญเจตนารมณ์เพจไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองด้วย
พอแตะทีสะเทือนทั้งแผ่นดินเลย
ก็หวังว่ารอบหน้าเปิดเพจมาขอให้มีแต่เรื่องดี
มีรอยยิ้มของทุกโรงพยาบาลที่พวกเราส่งหน้ากากไปช่วยเหลือ
แล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปดูนะคุณผู้ชม
ทางเพจแหม่มโพดำเนี่ยเคยมีการประกาศปิดเพจไปแล้วรอบหนึ่ง
ตอนเดือนมิถุนายนปีหกหนึ่ง
แล้วก็มีการกลับมาเปิดอีกครั้งแบบเฉพาะกิจ
ทีนี้พอเปิดมาได้ไม่กี่วันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็มีการประกาศปิดเพจอีก
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองของเพจแหม่มโพดำนะคะ
แต่เขาก็มีเพจที่เรียกว่าเป็นเพจเพื่อนบ้านกัน
เจ้าของเพจคือจ่าพิชิตนั่นเองนะคะ
คือก็ประกาศนี่แหละเมื่อวานนี้เหมือนกัน
รับไม้ต่อจากเพจแหม่มโพดำ
ในการเปิดโปรงปัญหาการทุจริตแล้วก็จะช่วยเหลือสังคมต่อไป
เพราะว่าเมื่อคืนตอนสักประมาณสามทุ่ม
ปิดคืนนี้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องตกใจ
ส่วนท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่ติดต่อขอโทรคุยกับควีน
ควีนคือเพจแหม่มโพดำนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวควีนให้จ่าคุยแทนนะ
โทรไปแล้วก็รับสายด้วย
พอเป็นข่าวออกมาว่าเพจของแหม่มโพดำปิด
บอกว่าเพจดีอย่างแหม่มโพดำเนี่ยโอ้คนติดตามกันเยอะเลย
ออกมาแฉทีโอ้โหแต่ละคนที่โกงมีหนาวทั้งนั้น
ข้อมูลเขาแน่นเขาลึกจริงก็รอให้กำลังใจ
อยากจะให้มีการติดตามเรื่องของข้อมูลหน้ากากอนามัย

แล้วก็รอการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะฮะ